ไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะ
น้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นค่ะ

เพราะว่าแม้แต่พ่อแม่เองก็ไม่รู้จริงว่าเครียดอะไร

ไปยืนอยู่กลางสะพานแม่น้ำจันทบุรีนะคะ
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ
ใช้มีดจี้คอตัวเองนะคะ
แล้วถือมีดกวัดแกว่งแบบนี้ค่ะ
ทั้งพ่อแม่ทั้งญาติพี่น้องทั้งกู้ภัย

ทุกคนพยายามช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะคะ

นี่จังหวะที่เขาพยายามใช้มีดบอกอย่ามายุ่งนะ

ถึงแม้บอกว่าอย่ามายุ่งแต่ก็ต้องยุ่งแหละค่ะ
ถือว่าเป็นความเดือดร้อนแล้วก็เป็นชีวิตของคนนะคะ
จุดเกิดเหตุแล้วก็เหตุระทึกนี้เกิดขึ้น
จังหวัดจันทบุรีบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำจันทบุรี

โวยวายยืนอยู่กลางสะพานแบบนั้น
แล้วใช้มีดเนี่ยถือกวัดแกว่งไปมานะคะ
ไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้ตัวเธอ
รอบเนี่ยมีเจ้าหน้าที่คุณพ่อ
แล้วก็หลายคนพยายามเกลี้ยกล่อมบอกใจเย็นใจเย็น
หลังจากเจ้าหน้าที่พยายามพูดอยู่นานสองนานค่ะ
สักพักหนึ่งน้องเนี่ยเดินออกจากช่วงกลางสะพาน
แต่มีดเนี่ยยังใช้จี้คอตัวเองอยู่นะ
พร้อมกับกวักแกว่งไปมาตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเดินตามแล้วก็พูดจากเกลี้ยกล่อม

แต่จังหวะที่น้องเนี่ยเผลอเปลี่ยนอิริยบท
คือจากถือมีดจี้คอตัวเองมากวัดแกว่งเท่านั้นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามบุกเข้าไปชาร์จตัวเลยนะคะ
ไปคว้ามีดที่อยู่ในมือนะคะ
แล้วจับตัวน้องชาร์จตัวน้องแบบนี้ค่ะ
ช่วยเหลือน้องได้สำเร็จแล้วก็ปลอดภัยนะคะ
หลังจากที่ช่วยน้องได้สำเร็จแบบนี้นะคะ
พยายามพูดอยู่อีกสักพักใหญ่ค่ะ
แล้วก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
เพื่อตรวจเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยสอบถามคนที่เป็นพ่อ
พ่อเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวหายไปจากบ้าน
บล็อกการติดต่อกับพ่อทุกช่องทางเลย

ถึงตามมาเจอแล้วก็ยังไม่ทราบอยู่ดีว่าลูกเนี่ยเครียดด้วยเรื่องอะไร
รู้แต่เพียงว่าลูกสาวมีการติดต่อกับผู้ชายที่ชื่อว่าเอ็ม
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาคบกันหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าคบกันแล้วลึกซึ้งมากขนาดไหน
หลังจากนี้คงต้องไปสอบถามสาเหตุว่า

แล้วคนในครอบครัวก็ต้องคุยกันแหละค่ะแก้ปัญหากันต่อไปนะคะ